ความสวยของสาวเมพิชชนาธิ์นั้น พูดแล้วจุก เถียงไม่ออก
ของเขาดีจริงถึงพริกถึงขิงยิ่งกว่าต้มแซ่บ
องค์เอว หูย ผิวพรรณ
หุ่นสับเต็มสิบขนาดเนี้ยหืมอิจฉานะคะ
และไม่ได้มีดีแค่สวยนะคะ เล่นตลกก็ยังได้
ตลกยังไงให้เซ็กซี่ เมพิชชี่จัดให้จ้า
เอ อี ไอ โอ ยู ปกติเนี่ยเขาห้ามขยับ
ไงเด้งรับเด้งรับไปเลยล่ะคะซีส
เธอมันแน่มันแน่มาตลอด
สมัยนี้สวยอย่างเดียวไม่ได้นะคะ

บเครื่อง
เจาะแจ๊ริมจอ